มาดูเรื่องราวของคนที่อยากสวยอยากหล่ออยากหน้าขาวกันหน่อย
บางทีไปซื้อครีมมาด้วยความที่เขาโฆษณาว่ามันดีจริง
แต่ซื้อมาไม่ดีหน้าพังเยอะแยะมากมาย
มีกลุ่มผู้เสียหายนำหลักฐานเดินทางไปร้องเรียนกับสคบ
คุณผู้ชมผ่านทางเน็ตแต่ว่าพอทาไปผิวแตกแบบทั้งตัวเลย
ผมไม่ได้แบบเป็นไปตามโฆษณาเลยฮะ

บอกว่าอยากจะให้เจ้าของแบรนด์คนผลิตรับผิดชอบ

นี่เลยก็เป็นกลุ่มผู้หญิงผู้เสียหายประมาณสามคน
นำเอกสารหลักฐานยืนยันการซื้อขายครีมทาผิวขาว
รวมทั้งตัวอย่างครีมที่มีสารอันตราย
แล้วก็ภาพถ่ายการโฆษณาเดินทางไป
ร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องรามร้องทุกข์สคบ.
หลังใช้ครีมทาผิวขาวยี่ห้อหนึ่งนะ
ที่เขาทาครีมไปที่ผิวเนี่ย
มันเนี่ยคุณดูสิมันเป็นรอยแตกแบบนี้ฮะ
อันนี้นี่ขอโทษนะคะอันนี้คือบริเวณหน้าอกถูกไหม ใช่
เป็นรอยแตกไปท่วมร่างกายผิวก็บางลงด้วย
มีอาการแสบคันที่ผิวหนังพอโดนแสงแดดจะแสบมากทีเดียว

ครีมทาผิวยี่ห้อนี้ผ่านทางออนไลน์
ราคาโอ้ก็แพงเหมือนกันนะ ห้าพันห้าร้อย บาท
ก่อนจะทดลองใช้สักระยะหนึ่ง
รู้สึกว่าเออตอนแรกมันขาวขึ้นจริง
จากนั้นตัดสินใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย
สามารถซื้อครีมราคาถูกลงได้ ห้าพัน บาท ลดไป ห้าร้อย

พอใช้อีกระยะหนึ่งสังเกตว่า
ทำไมผิวเป็นรอยแตกรอยแดงแบบนี้เป็นตัวลายไปหมดเลย
คือเดิมทีเดียวตอนแรกซื้อมาใช้เองก่อน

ดีก็เลยเป็นตัวแทนขายถูกไหมฮะ

หลังจากที่ผิวของตัวเองแตกลาย
ก็เลยเลิกใช้แล้วก็เลิกขายครีมตัวนี้ทันที

ที่ผิวแตกลายหลังจากที่ใช้ครีมผิวขาวตัวนี้แล้ว
จริงแล้วมีผู้เสียหายอีกหลายคนค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ได้รับความเสียหายในลักษณะเดียวกัน
แต่ก็ไม่กล้าที่จะออกมาร้องเรียน
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะได้รับความเดือดร้อน
ก่อนหน้านี้เคยออกมาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลไปแล้ว
หวังบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้หญิง
คนที่อยากผิวขาวดูหน่อยว่าของแพงก็ใช้ว่าจะดี

ต่อไปนี้ของแพงก็คงไม่กล้าใช้แล้วล่ะค่ะ

และที่สำคัญไปตรวจสอบแล้วมีออยด้วยนะ
น่าตกใจตรงนี้คุณทัศนัยนะฮะ
นี่ก็เป็นช่วงหน้าอกนะแตกไปหมดเลย

ทีนี้ทางด้านสคบเองก็ระบุว่า
เขานำเลขจดทะเบียนแจ้งของผลิตภัณฑ์ที่ผู้เสียหายเนี่ย
นำมามอบให้เป็นหลักฐานไปตรวจสอบกับทางออย
แล้วพบว่าเออเขาเลขเขาไปจดทะเบียนจริงนะ
เขาไม่ได้เป็นของปลอมนะคุณเขาจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
แต่ว่าบริเวณสลากไม่ได้ระบุที่อยู่ผู้นำเข้าและผู้ผลิต
ประกอบกับพบว่าเลขจดแจ้งมีเลขเพียงเลขเดียว

ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เข้าข่ายแอบอ้างเลขที่จดแจ้ง
คือเขามีของหลายตัวต้องจดแจ้งหลายเลขถูกไหมฮะ
แต่เขามีของหลายแบบหลายอย่างแต่จดแค่เลขเดียว

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียด
เมืองต้นก็ให้ทางผู้เสียหายเขียนคำร้อง
เพื่อเรียกร้องสิทธิคุ้มครองผู้เสียหาย

เพื่อนำไปส่งให้กับออย ดำเนินการตรวจสอบให้เร็วที่สุดครับ